ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็เรียกว่าห้าวสุดๆเหมือนกัน
เรียกว่าขาโจรายนี้นะบุกไปถึงเวทีคอนเสิร์ต

ขึ้นไปบนเวทีอะคุณผู้ชม ห้าวขนาดไหนอะ ไปดูดี กว่าค่ะ ครับ เฮ้ยขึ้นได้เหรอ?
สเต็ปเท้าไฟยิ่งกว่า ห้าวจริงๆขึ้นบนเวทีเลย

ใช่ค่ะเป็นโจรุ่นใหญ่โจรุ่นเดอะ
ขึ้นไปบนเวทีไปประกบคู่กับคุณบ่าวีเลย

ลีลาไม่ธรรมดาพี่บาวีก็ร้องไปด้วยเต้นไปด้วย
ดูสิดูสิธรรมดาที่ไหนคุณ

ห้อยอะไรมาคะพระเครื่อง ไปทาน

อายุอนามเท่า ไหร่นี่คื อแบบ ไม่ใช่อุปสรรคของคุณลุงก็เลยจริงๆ โอ้เอ้ ย

มาแต่ละอย่างเนี่ยบางทีรับไม่ค่อยจะทัน มันก็เป็นจังหวะคึกคักกันไปตามเรื่องตาม
ถ้าคุณมีดนตรีในหัวใจรับรองยังไงก็มันแน่นอน เต้นไปเลย
เต้นไปเลยอย่าไปกลัวอารมณ์อะไรแหม
คุณชนะยังไม่กลัวเลยอะไรไม่มีเปลี่ยน

ใช่

สภาพผมนี่ไม่ต่างกับรถผูกพังเลย
ระวังนะอย่าออกแรงอะไรเยอะ เออ